ชาวต่างชาตินะคะบอกว่าเดินออกจากบ้านแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองจะออกไปทำธุระ
หมาบางแก้วของเพื่อนบ้านค่ะ
และเขี้ยวเนี่ยฝังเข้าไปในน่องโอ้โหเขาบอกเลือดไหลเลยนะเนี่ยเป็นภาพ
กล้องวงจรปิดในช่วงที่จะเดินออกจากบ้านไปนะคะ เปิดประตูและก้าวออกไปไม่กี่ก้าว มาแล้ว นั่น แล้วหน้าบ้านตัวเองแท้ๆนะ เออ สามก้าวเองมั้งคะน่ะ โอ้ โห วิ่งมา เลย วิ่งมา งับเลยอะ
จู่โจมเลยค่ะกัดเข้าที่ขาด้านขวานะคะ
ชาวต่างชาติไม่รู้จะทำยังไงค่ะทั้งเจ็บทั้งโมโห
ได้แต่ยืนชี้หน้านะไม่ใช่ชี้หน้าเจ้าของนะ
ชี้หน้าด่าหมาคือไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
ตอนนั้นแล้วค่อยเดินกลับเข้ามาที่บ้านตัวเอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้าโมงยี่สิบหกมกราคมค่ะ
ที่หมู่บ้านจัดสรรที่สัตหีบชนบุรี
นายเดวิดอายุหกสิบเก้าปีชายชาวอังกฤษที่ถูกสุนัขกัด
พร้อมด้วยภรรยาชาวไทยเขาก็เล่าให้ฟังบอก
วันเกิดเหตุกำลังจะเดินออกไปทำธุระ
เดินออกจากบ้านไปหมาบางแก้วค่ะของเพื่อนบ้าน

แล้วกัดเข้าที่ขาค่ะกางเกงขาดรอยเขี้ยว
ฝังเข้าไปในเนื้อเลือดไหลไม่หยุดเลย

ถามหาความรับผิดชอบของเจ้าของสุนัขบ้านอยู่ติดกันนะคะ

ต้องไปโรงพักไปแจ้งความค่ะ ต้องแจ้งความเลยนะคะ
ฟังความต้องฟังทั้งสองด้านคุณผู้ชมเอานี่ดูรอยเขี้ยวนะ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพูดคุยกับนางสมิตาและสามีชาวแคนาดาเจ้าของสุนัข
อืม บอกว่าหลังเกิดเหตุ ยังไม่ได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการจากคนที่ถูกสุนัขกัด
เอาก็อยู่ข้างบ้านกันไม่ใช่เหรอ แล้วอ้างว่าคนที่ถูกสุนัขกัด
แกล้งแห่สุนัขเธอบ่อยครั้งแหละ มันก็เลยขู่แล้วพอเปิดประตูมันก็เลยออกไปกัด
เอาว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงเจ้าของสุนัขหน่อยค่ะ
เขาจะฆ่าหมาเขาจะฆ่าคนเขาลงมานี่เขาก็จะตีผัวหนู
เสร็จแล้วเขาก็โหกเวกโวยวายปุ๊บเขาบอกว่าเขาจะไปหาตำรวจ
เขาจะไปเอาตำรวจมา เราก็รอมาถึงทุกวันนี้ผ่านมาแล้วสามวัน
เมื่อวานเนี้ยเขาเดินผ่านหน้าบ้านหนูเขาถุยน้ำลายใส่เราอีก
แต่ถ้าเขาบอกว่าเออนี่ฉันไปหมากัดฉันมาเธอมาคุยกันซิว่าจะยัง
คนเราถ้ามันดีต่อกันมันคุยกันได้นะพี่นะ
อืมลักษณะคือมีปัญหากระทบกระทั่งกันมาก่อน
แต่ก็หมากัดก็ต้องรับผิดชอบนิดนึงก่อน
อืมมันก็เป็นคนละเรื่องกันนะ
อันนี้มันเป็นคนละเรื่องกันนะคะเอาทางคดีว่ายังไง
ลี่ยค่ะเพราะเชื่อว่าบ้านใกล้เรือนเคียงน่าจะตกลงกันได้
เอาการเริ่มต้นพูดกันเนี่ยต้องเริ่มจากการพูดดีแหละนะคะ

แล้วบอกก่อนนะว่าเจ้าบางแก้วเนี่ย

ฝึกได้แต่ค่อนข้างยาก